แต่ถ้าหากว่าพูดถึงอีกหนึ่งสิ่งที่หลายๆคนหลายๆหน่วยงานเขาจัดทำก็คือเรื่องของกีฬาสี

ต้องมีทุกปีเป็นประเพณีก็ว่าได้ไม่ใช่แค่โรงเรียนไม่ใช่แค่เด็ก
แต่โรงพยาบาลเขาก็มีกีฬาสีด้วยเหมือนกัน
จัดขึ้นมาเพื่อสร้างความสมัครสมานสามัคคีและสร้างความสนุกสนานให้กับคุณหมอและคุณพยาบาล

ไปกันค่ะที่โรงพยาบาลตะกัวป่าจังหวัดพังงา
วันนี้เนี่ยนะคุณหมอคุณพยาบาลเนี่ยพักงานก่อน
บอกว่าขอเคลียร์คิวนิดนึงไม่ใส่แล้วชุดกงชุดกาว
พยาบาลขอถอดแป๊บหนึ่งใส่ชุดแบบนี้ สวยๆหล่อๆจัดเต็มกันมาเลยจ้า
จัดเต็มแบบนี้แล้วมาทำอะไรก็มาเดินขบวนกันก่อนสิคะ
เป็นขบวนพาเรทกีฬาสีแบ่งเป็นสี่สี
คุณเห็นดรัมเมเยอร์เมื่อสักครู่
คาทาเขาอะค่ะ เป็นไม้ เป็นยังไงบ้าง

สร้างสรรค์กันไปนะจ๊ะสีอะไรต่อสีอะไรคุณผู้ชมดูเอาเองแล้วกันนะคะ
งัดไม้เด็ดมาแข่งกันแบบไม่ยั้งเลยทีเดียว
จัดขึ้นมาเป็นไงคะมีการเปิดงงเปิดงานนะคะ
บอกว่าอยากจะให้คุณหมอทั้งหลายหันมาดูแลตัวเองบ้าง
ดูแลแต่ผู้อื่นมาตลอดเลยนะคะแล้วก็ส่งเสริมสุขภาพ
ให้มีความแข็งแรงแล้วก็สร้างความสนุกสนาน

นี่ออกกำลังกายคือจะต้องมีการวอร์มร่างกายให้พร้อม
อ่าฟิตกันขนาดไหนแต่ละสีโชว์กันมาเลยนะจ๊ะ

ไม่ใช่แค่ขบวนพาเรทที่จัดเต็มไม่ใช่แค่การเต้นที่จัดเต็ม
นี่ค่ะแข่งขันกีฬาก็จัดเต็มไม่แพ้กัน
อย่างเช่นการแข่งขันฟุตบอลโอ้โหชายหญิงนี่คือคละประเภทคละรุ่นกันเลย นะ

เป็นแบบผสมผสานทำได้ทุกอย่างทั้งแฮนด์บอลวอลเล็บบอลฟุตบอลอยู่ด้วยกันเนี่ยค่ะ
มันที่สุดเลยไม่ใช่แค่ฟุตบอลนะจ๊ะคุณมีการแข่งขันวอลเล่น้ำด้วย

ไม่มีที่ไหนหรอกมีแต่ที่นี่เพราะว่าเขาก็เอามาให้สนุกสนานกันนะจ๊ะ
แต่นอกจากกีฬาที่เป็นสากลแล้วยังมีกีฬาพื้นบ้านอย่างกีฬาวิ่งกระสอบ
รวมไปถึงนี่ค่ะแข่งขันกีฬาคู่รักพักใจ
นี่คือวอลเล่น้ำที่บอก อ่าถ้ารับได้ก็รับถ้ารับไม่ได้ก็หล่นแตก
เปียกกันไปจ้ายากเหมือนกันนะคุณเนาะต้องกะระยะดีสายตาต้องดีนะ
เออเอาความสามารถแต่ละคนจะเป็นยังไงจะแข่งขันผ่านหรือไม่
ไปดูแบบเต็มกันเลย
เป็นไงคุณแต่ละอย่างโอ้ต้องสมันสามัคคีกันนะ
ส่วนอันนี้ต้องสามัคคีกันมากการเล่นกอล์ฟบก
การเอามะเขือใช่น้องใบตองมาตีไอ้ลูกพันนี้ส่วนใหญ่เล่นคนเดียว
คนเดียวก็ยากแล้วนะคะ สองคนคู่หูกันโอ้ยตีกันทั้งวันละมั้ง
มันต้องตกลงกันให้ดีต้องเล็งรัศมีตรงไหนให้มันถูกนะคะ
เป็นกีฬาที่เรียกว่าทำเอากองเชียร์เนี่ยอุ้ยนั่งไม่ติด
ต้องลุกมาให้กำลังใจกันถึงข้างเลยแบบนี้นะคะ
มาเล่นด้วยอะค่ะมาเดี๋ยวตีเอง
แม่มันมากไม่แพ้กับอีกหนึ่งการแข่งขันที่พูดได้เลยว่า
ถูกอกถูกใจทั้งกองเชียร์ทั้งคณะกรรมการค่ะ
นั่นก็คือการแข่งขันกีฬาบัว

อะไรทั้งสิ้นทั้งปวง แต่นี่ค่ะมันคือการให้ส่งต่อแป้งกันไปเรื่อย ๆใช่ วิธีการคือเนี่ยอะคนแรก ส่ง ต่อค่ะ กอบแป้งโกยแป้งให้ เต็มมือ ใช่แล้วห้ามหันไปมองให้ส่งผ่าน หัวไปเรื่อยๆ เออ โอ้ส่งแป้งโอ้เหม็นยากเลยส่งแป้ง ใช้ มือ อ้าวตาย ตายตายตาย เอาอย่างนี้เลยเหรอ โอ้
ทีมไหนเหลือแป้งมากที่สุด
ผู้นั้นทีมนั้นชนะค่ะ
ใครเหลือแป้งในถาดข้างหลังเนี่ยมากสุดชนะ

อันนี้ก็เข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าครับ

น้องคนนี้รู้สึกโดนอยู่คนเดียวนะฮะ

ไม่รู้ว่างานนี้มีแกล้งกันหรือว่าอะไรยังไง

แต่มาดูทีมสีชมพู

เป็นผู้พ่ายแพ้ให้แก่ทีมสีอื่นไปนะคะ
เพราะว่าแป้งลงมาที่ตัวเธอหมดเลยนะ
แต่ยังไงก็แล้วแต่มันคือความสนุกสนาน
ที่ผู้เข้าแข่งขันแต่ละคนแฮปปี้มากนะจ๊ะ

โอ้โหเป็นยังไงล่ะคุณผู้ชมงานนี้
ใครหมอใครพยาบาลใครคนป่วยคนไข้ไม่รู้แหละ

ดิฉันรู้แล้วทำไมน้องเขาโดนเยอะ

คือคนปกติเขาจะรับแบบหงายใช่ไหม

แต่น้องเขารับอย่างนี้ ก็คือรั่วหมดรั่วหมดเลยก็เข้าหน้า
การแข่งขันนี้นะครับเล่นได้ทุกเพศทุกวัย
แต่ยกเว้นอยู่คนเดียวที่ห้ามเล่น ดิฉัน
ไม่ใช่คุณแต่ว่าเป็นคนที่หมอแนะนำ
หมอแนะนำว่า งดแป้ง
คือถ้าเขาโดนแนะนำว่างดแป้งเล่นไม่ได้นะครับ
เพราะว่าอันนี้แป้งเต็มเลย